เหตุการณ์นี้ก็ต้องติดตามกันหน่อยครับเพราะว่าผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเธอร้องผ่านสื่อครับ
เธอบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยขับกระบะแล้วชนเธออาการโคม่านะครับ
ต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานสองนาน ไม่มาแยแสไม่มาดูแลรับผิดชอบเธอเลย
นี่คือสภาพของผู้บาดเจ็บที่สำคัญครับแจ้งตำรวจไป
ดูเหมือนคดีจะยังไม่ค่อยคืบหน้ากับเหตุการณ์นี้
กรณีที่มีคนโพสต์ในเพจสายใหม่ต้องรอดครับ
คุณสุสุวิมลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
เรียนปวสปีสองวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
เธอร้องผ่านสื่อครับแล้วก็ทางผ่านทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วย
บอกว่าถูกนายรณชัยอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ย

เมาแล้วขับกระบะพุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของ เธอกับเพื่อน ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งครึ่ง
กันยายนที่ผ่านมานี่ก็เวลาผ่านมานานร่วมเดือนแล้วนะครับ
จนตัวของคุณสุเนี่ยกระเด็นไปกับพื้นถนนนะฮะบาดเจ็บ
ฟันหน้านี่หักหมดปากทั้งแถบเลยนะครับ
แขนขวาก็หักใส่เหล็กดามเอาไว้สะโพกขวาฉีกขาดเป็นแผลยาวเย็บไปเจ็ดสิบเข็ม
นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลอาการโคม่าครับ
นอนพักอยู่หลายวันครับแต่ว่าทางคู่กรณีเนี่ยไม่มาเยี่ยม
ไม่มาดูแลรับผิดชอบใด

หลังจากที่เธอนั้นออกมาจากโรงพยาบาลกลับไปพักฟื้นที่บ้านอาการค่อยๆดีขึ้น
บอกว่าวันที่เกิดเหตุกำลังกลับครับ
จากการทำงานเข้ากะเป็นพนักงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

เพื่อนที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้บาดเจ็บมาก
แต่ตัวเธอเองค่อนข้างสาหัสดูบาดแผลสิครับเนี่ย

พ่อของเธอและตำรวจเองพยายามโทรหา

ทำไมใจร้ายใจดำขนาดนี้ในฝั่งของคนก่อเหตุ
ฮะ

ตอนนี้อยาก

อะค่ะเพราะว่าคือตอนเนี้ย

ทางด้านพ่อของผู้เสียหายครับคุณพ่อสะกลบอกว่าลูกสาวเนี่ยหมดค่าทักษาไปกว่าสองแสนนะฮะ
ทางด้านพ่อของผู้เสียหายครับคุณพ่อสกลบอกว่าลูกสาวเนี่ยหมดค่ารักษาไปกว่า สองแสน

จากประกันรถคู่กรณีก็ไม่ยอมทำเรื่องเบิกให้แล้วก็ติด

ต้องให้ลูกไปเบิกจากประกันสังคมแล้วก็ประกันรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนลูกสาวไปพลางก่อนครับ
เรื่องที่หนักที่สุดก็คือค่ารักษาฟัน
ที่ร่วงเกือบหมดปากนี่แหละเบื้องต้น

คือต้องใช้เงินทำฟันซี่ละ

ร่วงเกือบหมดปาก

เขาก็เลยอยากวอนให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบด้วย